ต่อกันที่คู่ซีต่างวัยกันบ้างดีกว่านะคะ

อย่างที่รู้กันดีคู่นี้เขาสนิทสนมกันอยู่แล้ว

มีโมเมนต์น่ารักวงเล็บน่ารักมาก
ฝากคุณผู้ชมกันด้วยไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ

แต่เขาก็มีนะมีสู้คืนบ้างนะชกกันร่วงขนาดนั้นนะ
คนหนึ่งมุมชมพูสะท้อนแสงอีกคนนึงเขียวสะท้อนแสง
คุณดูปล่อยหมัดฮุกแบบไม่มีใครยอมใครเลยจริง
แต่ดูไปแล้วงานนี้พี่แอนแต้มต่อมากนะเหมือนที่เรือนขวัญบอก
ถึงจะเป็นพี่สาวแต่เรี่ยวแรงเนี่ยยังฟีดจัด
เอ๊ะหรือว่าคิมเขาออมแรงให้หรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดอยู่นะ
แต่พี่แอนเนี่ยเขาก็ขิงแรงนะบอกว่าให้มันรู้กันไปใครมวยวัด
นี่เขาโพสต์เอาไว้นะคะเป็นแคปชั่นใต้ภาพ
เห็นแบบนี้คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งคิดไปไกล
คือคู่นี้เขาสนิทกันจริงไม่ได้เกลียดกันอะไรนะคะ
เจอกันรอบนี้ก็คือนัดมาออกกำลังกายกันนี่แหละ
เรียกว่านานทีก็เลยต้องเอาให้สะสมกับความคิดถึงกันหน่อย
แอนคงจะคิดถึงหนักมากก็เลยเอาสักหน่อย

สตรองมากนะ แล้วคือไม่มีความเซลูคือถ้าเราถ่ายมุมนี้นะคะ

คือเวลาเตะทีเนี่ยมันจะมาพร้อมคลื่นเนาะ
ใช่นี่ฟิตมากเลยนะ
ออกกำลังกายก็ร่างกายแข็งแรงแบบนี้คุณผู้ชม